โอ้ยนี่ถ้าถ้าเรียนไม่ถึงแย่เลยนะ ผมขอฝาอะไรมา
ไปค่ะคุณผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา
ตัวนี้ที่นี่มีเลขด้วยนะคะ
ดูนะคะนี่ค่ะพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา
ภายในซอยขุนทิพย์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
จะบอกว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
เมื่อวานเพิ่งเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะบรรยากาศก็จะคึกคักหน่อย
หลังเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บคุณยุทธนาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของคุณมิตรชัยบัญชานะฮะ
ก็มีการจุดทูปเสียงท้ายนะคะหน้าหุ่นปั้นคุณมิตรชัยบัญชาและคนที่ขับไปร่วมเนี่ย
เขาใจจดใจจ่อมากเลยนะเอาดูค่ะดูหน้าจอนะคะ
อย่าให้ต้องพูดเดี๋ยวเลขเคลื่อนนั่นค่ะอาก๊อฟกับพี่เบิร์ตช่วยหน่อยเถอะค่ะ
สายตาสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่ยังไงก๊อฟ เฮ้ยเลขอะไรอะ

แล้วแต่ ตาใครตามันดวงใครดวงมันนะคะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียบ้างเสียยากเสียง่าย

สว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีนครปฐมตรงนี้เนี่ยไม่ไปเนี่ยถือว่าผิดนัดเลยนะคะ

นี่ลูกนิมิตใหญ่อย่างนี้สูงเท่ากับตึกสองชั้นแบบนี้
เขาเตรียมที่จะมีงานปิดทองลูกนิมิตกันนะคะ
จัดไปจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เออเลยวันแห่งความรักไปอีกนะจ๊ะ
นี่ค่ะงานปิดทองลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูกนะคะ
แล้วก็มีการไปไหว้นี่ปิดทองก่อนปิดทองเสร็จปุ๊บ
ไปไหว้ไปขอโชคลาภจากหุ่นปั้นเจ้าสัวยี่กอหง
ใครอะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย
เมื่อวานคนไปกันเยอะนี่ค่ะมีพระอาจารย์แป๊ะให้เคลื่อนย้าย
เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยออกมามาตรงนี้ค่ะ
มาที่เรือนรับรองนะคะเพราะอยากให้คนไปกราบไหว้

มีการจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยด้วย
นักเสี่ยงโชคทำอะไรอะพอไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเสร็จปุ๊บ
เอามือถือขึ้นมาเลยถ่ายเลยเออยังพูดไม่ทันขาดคำ
ถ่ายเลขปลายหางประทัดเลยจ้า
เลขนั้นคืออะไรอะพี่

ใช่กับอีกเลขหนึ่งคือเลขเจ็ดหนึ่งนะจ๊ะ

ยังไม่พอแนวทางที่วัดนี้เขามีหลายแนวทางการขอตัวเลขนะคะ

ไปเลยไปที่ตะทองงิ้วรายตรงนี้ไม่ต้องไปตะทองงิ้วราย

แล้วยังไงต่อเอาล้วงค่ะเขย่าเสร็จแล้วต้องล้วง

โอ้ก๊อฟตาดีเนอะ

เมื่อกี้พี่ก็แปดตอนที่งูเกี้ยวกัน คนก็บอกว่าแปด ใช่ใช่ เออเห็นไหมล่ะ

ที่ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ช่วงนี้คนก็นิยมไป
ไหว้ท้าเวสวรรณกันเยอะเลย
มีการนำดอกไม้พวงมาลัยทุบเทียนสีแดง
เครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ขอพรกันตามความเชื่อนะครับ
รูปปั้นทาเวสุวรรณของวัดโคกเจริญนั้นมีความสูงสามเมตรเก้าเซนติเมตรครับ
สร้างขึ้นปี สองพันห้ามร้อยหกสิบสาม ก็คือ สอง ปีที่แล้ว
ซึ่งชาวบ้านร่ำลือกันถึงความศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยมีคนศรัทธาแล้วก็ศรัทธาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
เมื่อวานนี้มีการทำพิธีบวงสวงขึ้นมา
ชาวบ้านไปร่วมกันจุดประทัดเสียงทายเพื่อขอเลขเด็ดด้วยนะครับ
เอาไปดูซิว่าเขาจุดแล้วเขาก็เห็นอะไรกันบ้างนะครับ
ซึ่งทางท่านเจ้าอาวาสเองก็มีการแจกผ้ายันฟรีด้วยนะครับ
ให้กับคนที่ไปร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล
เหนือจากโชคลาภที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้ครับ
เทศกาลตรุษจีนนะครับขอพรกันด้วย
ขอให้โชคดีดวงดีได้โชคได้รับสมใจกัน
มีสมาชิกกลุ่มแม่บ้านตำบลลาดบัวขาวครับนำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่มาถวายด้วย
เพราะอะไรเพราะว่ามีสมาชิกคนหนึ่งฝัน ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณมาบอกให้
เอาขนมจีนแกงเขียวหวานมาถวายหน่อยท่านอยากจะกิน นะฮะจากนั้น ก็เลยนำมาถวายกัน
แล้วก็ไปเสี่ยงขอเลขเด็ดในการล้วงหายในข้องต่างๆนะครับล้วงไข่ในหายต่างๆด้วย
แล้วก็ไปดูกันสิว่านี่เขาได้เลขนี้กันมาคุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะครับ
ทางด้านของนายฉัดมงคลประเสริฐนายกอบตลาดบัวขาวบอกว่าเดิมทีนะฮะ
รูปปั้นท้าเวสวันอยู่ในจุดที่เป็นบริเวณใต้ต้นโพด้านหน้าวัด
ต่อมาปีสองพันห้ามร้อยสิบนะพระครูวิจิตสารคุณอดีตเจ้าอาวาส
สั่งให้สร้างรูปปั้นขึ้นมาใหม่ครอบองค์เดิมขึ้นไปให้ใหญ่กว่าเดิมสูงกว่าเดิม
จึงถือเป็นรูปปั้นท้าเวสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรี
และอายุเก่าแก่มากกว่าห้าสิบปีมาแล้วนะครับ ใหญ่โตมาก ครับ